ลูกนี้ขอยืมภาษามวยมาใช้น่าจะเหมาะสมที่สุดกับการวางเท้า
ด้วยน้ำหนักชั่งมาแล้วเมื่อวานนี้ของสุทธิพรกลัดเจริญ
ทำให้กรมทางหลวงบุกชนะสุราธานีที่ต้องแพ้ในบ้านเป็นเกมแรกของซีซั่น
ด้วยสกอร์ขาดลอย เจ็ดต่อสอง อันดับที่สี่
ดูการยิงบอลเต็มข้อแบบไม่ต้องจับที่สุดประทับใจของสมิติระวรานันท์
ดาวเตะศรีปฐุมที่เล่นเอาหัสดีมักเชียวประตูแบงคอกเจ้าถิ่นได้แต่มอง

ทีมเยือนก็ยังไม่ชนะใครต่อไปในลีกด้วยสกอร์ สองต่อสิบ อยู่ดี อันดับที่สาม
ความหนักหน่วงที่ไม่ต่างจากจรวดก็ต้องธนากรเพ็ญพกูล
ตัวข้างจากมภาคตะวันออกเชียงเหนือที่ซัดเต็มข้อในระยะ สิบสอง เมตร

ก็เกินจะรับไหวจริงๆ อันดับที่
ความคล่องแคล่วเป็นสิ่งสำคัญที่มูฮัมหมัดอุสมามูซาทำให้เห็นในนัดนี้
เมื่อได้บอลแล้วโชว์สับขาหลบแนวรับศรีปฐุมสองคน

พาแชมป์สโมสรอาเซียนแบงคอกเปิดบ้านชนะ สิบต่อ

ถามจริงๆไปทำอะไรมา อันดับที่หนึ่ง
ดูแล้วคิดตามว่าลูกไหนจะกล้าต่อกรกับแชมป์ในนัดที่สิบสี่
กับจังหวะรับพาวเวอร์เพย์ของเจ้าบ้านแคทเอฟซี
ก่อนที่วิรยุทธวีกันโค้ชแอนด์เพลเยอร์

ก่อนจะยกบอลตรงครึ่งสนามเข้าไปแบบเหนือชั้นสุดๆ
พาทีมเก็บสามแต้มด้วยสกอร์หกต่อ
นี่แหละยิงให้เด็กมันดูของแท้